ในช่วงแรกเราไปดูเหตุการณ์เด่นที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้กันก่อนนะครับ

วันนี้ที่จังหวัดตากนะครับมีรถบรรทุกคันหนึ่ง
เขาบรรทุกน้ำมันปลามมาเต็มคันรถจะไปส่งที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
แล้วก็เอาภรรยานั่งมาด้วยครับระหว่างทางมีการหันไปคุยกับภรรยา
พอหันกลับมารถกระบะตัดหน้าอย่างกระชั้นชิดต้องหักหลบ
ทำให้พลิกคว่ำแล้วก็ตกข้างทางไปครับ
ติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นครับ
ตำรวจสพแม่สอดและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
บรรทุกพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้า
อยู่ริมถนนสายเลี่ยงเมืองในพื้นที่บ้านวังตะเคียนเหนือตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ที่เกิดเหตุพบคนขับและภรรยาถูกชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ช่วยเหลือออกมาด้านนอก
เพราะดีที่ทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ก่อนเกิดเหตุรถคันนี้กำลังบรรทุกน้ำมันปาล์ม ยี่สิบสาม ตัน ไปส่งประเทศเพื่อนบ้าน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งคนขับหันไปคุยกับภรรยาที่นั่งมาด้วย
พอหันกลับมามองถนนปรากฏว่ามีรถกระบะขับตัดหน้ากระชันชิด
จึงหักหลบทำให้รถเสียหลักชนเสาไฟ และพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้า
ที่จังหวัดพิศนุโลกเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกน้ำมันเสียหลักชนต้นไม้
แล้วตกร่องกลางถนนสายเลี่ยงเมืองบ้านกลางบ้านประโดก
ในพื้นที่ตะบนดอนทองอำเภอเมืองพิศนุโลก
ทำให้ต้นไม้หักและรถได้รับความเสียหาย เพราะดีที่คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บ
สอบสวนทราบว่าเพิ่งกลับจากบรรทุกน้ำมันไปส่งที่จังหวัดสุโขทัย
และกำลังเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดกาญจนบุรีโดยขับอยู่เลนซ้าย
พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีฝนตกลงมาและมีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างขับอยู่ด้านหน้า
เบี่ยงออกเลนขวาแต่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างก็เปลี่ยนเลนตัดหน้ากระชันชิด
จึงหักหลบทำให้เสียหลักชนต้นไม้ร่องกลางถนน
ที่จังหวัดชนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกขนทุเรียนเสียหลักหลุดโค้งพลิกคว่ำ
บนถนนสายบ้านแหลมฉบังเก่าในพื้นที่หมู่สามตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชา
ทำให้รถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์พลิกตะแคงได้รับความเสียหาย
คนขับได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกและมีแผลตามร่างกาย
กู้ภัยเข้าช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุรถบรรทุกคันนี้รับทุเรียนมาจากจังหวัดจันทบุรี
เต็มตู้คอนเทนเนอร์และกำลังไปส่งที่ท่าเรือแหลมฉบัง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งรถเสียหลักพลิกตะแคง
แล้วถลายไปตามถนน เคราะห์ดีที่คนขับได้รับบาดเจ็บเท่านั้น